คุณผู้ชมทีนี้สิ่งหนึ่งที่เรามีชีวิตอยู่ได้เนี่ย
ก็คืออากาศเราต้องใช้หายใจใช่ไหมคะ
แต่อากาศที่ว่าต้องบริสุทธิ์ด้วย
แต่สิ่งที่เป็นปัญหาคู่กับสังคมไทยระยะหลังเนี่ย

ปีนี้ไอ้ลักษณะเหตุการณ์แบบนี้จะกลับมาอีกหรือเปล่านะคะ
แล้วก็มีวิธีการรับมือป้องกันแก้ไขอย่างไร
ติดตามการวิเคราะห์เพิ่มเติมจากคุณสุภาพคลี่ขจาย
เชิญค่ะ เชิญครับครับขอบคุณครับคุณปุ้ยครับคุณกอล์ฟครับ

อย่างที่คุณปุ้ยบอกว่าหน้าหนาวเริ่มแล้ว
พอหน้าหนาวเริ่มมา ปัญหาก็คือว่า
อากาศมันนิ่ง ลมพัดน้อย
ฉะนั้นสภาพที่เกิดขึ้นเหมือนกับว่า
เราอยู่ใต้ฝาชีครอบของมวลอากาศ
ลักษณะที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าหนาวแบบนี้
จำได้ไหมครับว่าปีกลายเกิดอะไรขึ้น
หนักมาก น่าจะหนักมากที่สุดในช่วงชีวิตที่เรา เราอยู่กันมา
บางพื้นที่เนี่ยหนักเกินมาตรฐานไป
โอ้โหไม่รู้ตั้งกี่เท่าตัว
ผลที่ตามมาเมื่อปีกลายก็คือว่า
คนที่มีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจเข้าโรงพยาบาลกันเป็นแถว

มีคำพูดที่บอกว่า ปอดของเรากลายเป็นเครื่องฟอกอากาศ

จำได้ไหมครับปีกลายนี้สื่อให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก
ตื่นเช้าขึ้นมาหนังสือพิมพ์พาดหัวทุกเกือบทุกวัน
โทรทัศน์วิทยุเล่นข่าวนี้กันเป็นเรื่องใหญ่
เป็นเรื่องที่สังคมให้ความสำคัญเพราะมันกระทบต่อสุขภาพมาก
ในที่สุด เหตุการณ์มันก็ผ่านพ้นไปได้
มาถึงวันนี้พอถึงจะเริ่มหน้าหนาว
มันจะหนักเท่าปีกลายไหม

ทางราชการฝ่ายที่เกี่ยวข้องเตรียมการรับมือ
ยังไง ไม่ใช่รอให้มันเกิดปัญหาก่อน
แล้วถึงจะเตรียมการแก้ไข
มาตรการที่วางไว้เมื่อปีกลาย สิบเอ็ด สิบสอง ข้อ
ยังอยู่ไหม ยังมีผลบังคับใช้อยู่ไหม
นี่คือความกังวลของผู้คนในสังคมครับ
ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม
คุณวราวุฒิศิลปะอาชา
ท่านก็บอกว่ากระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เห็นความสำคัญของเรื่องนี้
เพราะกระทรวงนี้มีกรมควบคุมมลพิษสังกัดอยู่
มีคุณอรรถพลเจริญชันษาเป็นอธิบดีกรมควบคุมมลพิษอยู่
ฉะนั้นสิ่งที่ได้ดำเนินการเนี่ย
ก็เข้าใจว่าน่าจะแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่ง
การแก้ปัญหาที่มาจากท่อไอเสียรถยนต์
มาจากท่อไอเสียรถยนต์รถแท็กซี่รถบรรทุก รถกระบะและรถเก่าทั้งหลาย
แนวทางการแก้ปัญหาทำยังไง
รถแท็กซี่ที่วิ่งกันอยู่ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น คันในขณะนี้เนี่ยในกรุงเทพเนี่ย
เดิมเนี่ยกำหนดอายุการใช้งานไว้สิบสองปี ไว้เก้าปี
เพราะคิดว่ารถที่ใช้หลังเก้าปีโดยเฉพาะวิ่งกันทุกวันอย่างรถแท็กซี่เนี่ย
คุณภาพเครื่องยนต์มันแย่แล้วมันก็ปล่อยควันพิษ
ปล่อยท่อออกมาจากท่อไอเสียเยอะมาก
แต่ว่าล่าสุด บรรดาผู้ประกอบการแท็กซี่
เขาไปร้องกับ กระทรวงคมนาคมซึ่งดูแลกรมการขนส่งทางบก
บอกว่าในภาวะอย่างนี้ ถ้ารถแท็กซี่มีอายุ เก้า ปี
แล้วไม่มีเงินจะออกรถใหม่ สถานการณ์เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้
ขอยืดอายุรถแท็กซี่ออกไปเป็นสิบสองปีได้ไหม
กระทรวงคมนาคมดูเหมือนว่าไม่ขัดข้อง
แต่กระทรวงทรัพยากรมีท่าทีว่าจะขัดข้อง
เพราะเขาเป็นคนดูแลเรื่องมลพิษ
ในที่สุดก็พบกันครึ่งทาง
ยืดเวลาจากเก้าปีเป็นสิบสองปีได้
แต่ รถแท็กซี่ต้องตรวจสภาพปีละสี่ครั้ง
แล้วต้องตรวจสภาพที่มีมาตรฐานด้วย
ไม่ใช่ไปตรวจกันแบบหยวน
บรรดาผู้ประกอบการเอกชนที่ขึ้นป้ายว่าตรอเนี่ย จะต้องกวดขัน
ไม่ปล่อยให้รถแท็กซี่ที่มีปัญหา ออกมาวิ่งโดยเด็ดขาด
ฉะนั้นเรื่องรถแท็กซี่ก็มีมาตรการอย่างที่ว่า
รถบรรทุก รถบรรทุกนี่จำได้ไหมครับปีกลาย
เขาจำกัดพื้นที่ไว้ อย่าให้เข้ามาเขตชั้นใน
ข่าวมาได้แค่ไหนแค่ไหน และถ้าจะเข้ามาเขตชั้นใน
เข้ามาในช่วงเวลาไหนอย่าเข้ามาในช่วงเวลาที่รถเยอะ
ไม่ใช่เข้ามาเติมมลพิษเอาในเมือง
ฉะนั้นมาตรการที่เกี่ยวข้องกับรถบรรทุก ก็จะต้องเอาจริงเอาจัง
รถบรรทุกหินบรรทุกดินบรรทุกทรายในการก่อสร้าง
จะต้องไม่ ไม่ทำให้หินดินทรายร่วงเรี่ยราดอยู่บนท้องถนน
รถบรรทุกที่ก็จะเข้าไปในไซส์ก่อสร้าง
ไม่ว่าจะลดไฟฟ้าอะไรทั้งหลายก็ตามแต่
จำได้ไหมครับปีกลาย ต้องมีมาตรการให้ล้างล้อ
ไม่ให้เอาดินเอาหินเอาทรายมาปนอยู่ข้างนอก
แล้วในไซส์งานก็ต้องล้างทำความสะอาดไซต์งานทุกวัน

ปีนี้รัฐมนตรีวราวุฒิบอกว่า
จะต้องดำเนินการอย่างนั้นเข้มต่อไปอีก
อาคารบ้านเรือนการก่อสร้าง

เพราะการก่อสร้างอาคารสูงตึกสูง

นั่นก็เรื่องของภาคการก่อสร้าง
ถัดมาเรื่องของการเผาป่า

ถ้าจับได้ก็โทษถึงคุกถึงตาราง

พอไปจุดไฟเผาแล้วไฟมันก็ลามไปเรื่อย
ย้อนกลับไปดูว่าจุดเริ่มจากตรงไหนจับไม่ได้
นั่นเผาป่าโดยเป็นป่าธรรมชาติ
ประเภทที่เผาป่าเผาไร่
เพื่อเตรียมการปลูกฤดูใหม่
เผาอ้อยเพื่อตัดอ้อย
เผาสั่งข้าวโพดเพื่อจะถึงฤดูปลูกใหม่
อันนี้เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านมานานแล้ว

เขาบอกว่าไม่รู้จะเตรียมดินยังไง

ราชการไปห้ามเขาเผาได้ไหมครับ

แต่ว่าแม้เวลาจะไปจับชาวไร่ชาวนาที่เขาเผาไร่เผานา
มันก็มีความรู้สึกกระอักกระอ่วนคนเขาทำงานเขาทำมาหากิน ปีนี้มีมาตรการอย่างนี้ครับ กระทรวง
จะเปิดให้ จองสิทธิ์ลงทะเบียนในการเผาครับ หมายถึงว่าใครจะเผาไร่อ้อย
เผา มันสัมเผา สั่งข้าวโพดเนี่ย
ให้ไปจองไว้ชื่อคนนั้นคนนี้

เขาจะมาจัดว่าวันหนึ่งเนี่ยเผาได้กี่ไร่สมมุติในภาคเหนือ
เผาได้กี่ไร่ ไม่ใช่วันเดียวเผากันเยอะเยอะ
มันคุมกันไม่ได้ ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้
คิวที่หนึ่งถึงคิวที่ห้าสิบสมมุติอย่างนี้เอ้าเผาได้วันที่หนึ่ง
พอวันที่สองคิวที่ห้าสิบถึงคิวที่ร้อย เผาได้ในวันที่สอง
พอคิวที่ร้อยถึงร้อยห้าสิบ เผาได้ในวันที่สาม
สมมุติอย่างนี้นะอันนี้ผมไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาจะแบ่งให้เผาได้เท่าไหร่
แต่วิธีการอย่างนี้ไปจองสิทธิ์การเผาไว้เขาจะจัดคิวให้
ก็แปลว่าวันหนึ่งเนี่ย พื้นที่ที่จะเผาไร่เผา ซังข้าวเผาซังข้าวโพด
เผาอ้อยเนี่ย มันจะไม่เกินกว่าที่ทางการกำหนด
มลพิษมันก็จะไม่ประเด็นประเด็นเข้ามาในในวันเดียวกัน
นี่ก็เป็นความเป็นความพยายามฉะนั้นดูมาตรการแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง
ที่ กระทรวงทรัพยากรได้เตรียมไว้เนี่ย ก็น่าจะคาดหวังได้ว่าปีนี้สถานการณ์
มันไม่น่าจะดูเดือดเท่าปีกลายแต่ทั้งหมดเนี่ย
กระทรวงทรัพยากรเขาเป็นกระทรวงวางแผนเป็นกระทรวงดูเรื่องข้อมูล
เขาไม่ใช่กระทรวงที่รับปฏิบัติกระทรวงที่รับปฏิบัติก็นี่
กรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่
จะต้องคอยตรวจตราเรื่องรถบรรทุก อีกอย่างหนึ่งที่หวังไว้ในแง่ดี
ก็คือว่า สถานการณ์โควิดอิทธิฤทธิ์ของโควิด
อาจจะทำให้ พี เอ็ม สองจุดห้า น้อยลงเพราะอะไรครับ
การก่อสร้างน้อยลงการก่อสร้างน้อยลงรถบรรทุกวิ่งน้อยลง
โรงงานอุตสาหกรรมผลิตของได้น้อยลงเพราะการค้าขายลำบาก
เมื่อผลิตน้อยลงบางแห่งก็ปิดตัวบางแห่งช่วงเวลาในการผลิตก็ลดลง
ภาคการก่อสร้างลดลงรถขนหินขนปูนขนดินทั้งสาย
ขนทรายทั้งหลายก็ลดตามลงไปด้วย
ฉะนั้นหวังว่าอิทธิฤทธิ์ของโควิด
ต้องทำสองอย่างพร้อมกันราชการต้องเอาจริง
ในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายต้องให้ความร่วมมือ
เราไม่อยากย้อนกลับไปเหมือนปีกลายอีกแล้วนะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกกระจายด้วยนะคะก็ต้องรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ
เตรียมวางแผนแล้วก็เวลามันมาถึงเนี่ยเราจะได้รับมือแบบทันท่วงที
แล้วก็มีประสิทธิผลมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ ถูกต้องครับนะขอบคุณอาจารย์ด้วยครับ